สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มีประเด็นข่าวที่มนุษย์ลูกจ้าง ควรจะรู้ไว้หน่อยนะครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลูกจ้างทั้งหลาย เป็นเรื่องที่เราจะได้สิทธิประโยชน์ใหม่เพิ่มเติมขึ้นมา
ฉะนั้นต้องติดตามว่ามันมีอะไรบ้าง ที่จะได้สิทธิเพิ่มเติมขึ้นมา
ท่านดูหัวข่าวนี้ครับลูกจ้างเฮสนชผ่านพรบแรงงานลากิจก็ได้เงินเลิกจ้างชดเชยจะได้มากขึ้น
พรบฉบับนี้ผ่านสนช สภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อวาน
จะมีผลบังคับใช้หลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ก็คาดว่าบังคับใช้ได้ก่อนเดือนกุมภาหกสองก่อนเลือกตั้งว่างั้นเถอะ
เนื้อหาที่ควรจะรับรู้ในพรบฉบับนี้ หลักๆก็คือว่าลูกจ้างจะได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมขึ้นมาเจ็ดประเด็น เจ็ดอย่าง
ข้อที่หนึ่ง ลากิจธุระจำเป็นเนี่ยได้ค่าจ้างด้วย
แต่ก่อนลากิจถ้าลูกจ้างรายวัน
ไม่ได้ค่าจ้าง แต่นี่ถ้าเรามีธุระจำเป็น
เราลากิจ เราจะได้ค่าจ้างด้วย แต่ว่าเขากำหนดไว้ได้แค่สามวันในหนึ่งปีเนี่ย
ลูกจ้างหญิงตั้งครรภ์อันนี้ก็ ไม่ต้องบอกลูกจ้างหญิงก็ได้เพราะว่า ต้องลูกจ้างหญิงอยู่แล้ว
ลูกจ้างตั้งคัน ถ้าลาคลอดเนี่ยลาก่อนคลอดได้เก้าสิบแปดวันนะครับ
ได้วันลาเพิ่มมากขึ้นสามเดือนกว่านะครับ
ข้อสาม กรณีนายจ้าง เปลี่ยนนิติบุคคลเปลี่ยนบริษัท แล้วบอกว่านี่เป็นคนละบริษัทเก่าแล้วนะ
ลูกจ้างที่ตกลงกันไว้เดิมไม่เกี่ยวแล้วนะ
รับใหม่ ถ้านายจ้างถ้าลูกจ้างไม่ยอมเนี่ยสามารถรับค่าชดเชยพิเศษตามกฎหมายฉบับนี้ได้
เออ คือวิธีการเปลี่ยนนายจ้างเปลี่ยนบริษัทเพื่อจะไม่ต้องรับผิดชอบกับลูกจ้าง แล้วเอาลูกจ้างออกเนี่ยไม่ได้
ถัดมา การรับค่าชดเชยจากการเลิกจ้าง ก็จะได้เพิ่มมากกว่าเดิมด้วย
ท่านไปศึกษาดูนะเพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นหกอัตราตามจำนวนวันทำงาน
แต่จะได้สูงสุดเนี่ยรับค่าจ้างเนี่ยสี่ร้อยวันเลยนะ
รายละเอียดไปศึกษาดูเอาครับ
ข้อห้าข้อนี้ก็สำคัญ
กรณีบริษัทย้ายสถานประกอบการไปที่อื่น
ถ้าหากลูกจ้างไม่ประสงค์จะตามไปลูกจ้างสามารถบอกเลิกสัญญาได้โดยได้รับสิทธิ์ชดเชยตามสัญญา

เช่น โรงงานอยู่อ้อมน้อย
คนที่มีบ้านอยู่แถวอ้อมน้อยก็ไปทำงานกันอยู่ที่นั่น
วันหนึ่งโรงงานที่อ้อมน้อยบอกว่าฉันไปสร้างโรงงานใหม่แล้ว
เท่าแก่บอกต้องไปอยู่รังสิต
คนแถมอ้อมน้อยตามไปไม่ไหวค่ารถกินหมดเสียเวลาด้วย
ลูกจ้างบอกถ้าอย่างนั้น ขอไม่ตามไป
ถ้าเป็นแต่ก่อนลูกจ้างบอกไม่ตามไปเธอก็ลาออกก็เรื่องของเธอนะ บริษัทไม่ต้องชดเชยอะไรอันนี้ไม่ได้ครับ
กรณีอย่างนี้ ลูกจ้างก็สามารถบอกเลิกสัญญาได้ แล้วก็ได้เงินชดเชย
บอกเลิกสัญญาได้เพราะไม่ไม่ใช่ความผิดลูกจ้าง ก็เล่นย้าย
ย้ายโรงงานข้ามเมืองกันอย่างนี้ตามไปไม่ไหว
ถัดมา เวลาการฟ้องร้อง ศาลแรงงานเนี่ยการฟ้องร้อง
แต่ก่อนนี้สู้คดีกันมาไม่รู้ตั้งกี่ปี
ถ้าสมมุติสารตัดสินว่าลูกจ้างชนะ
ลูกจ้างจะได้ดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเดิมนะ
ของใหม่เนี่ยลูกจ้างจะได้ตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาเท่าตัว
สู้ความกันมาหลายปีถ้านายจ้างแพ้นายจ้างจ่ายเงิน
บวกดอกเบี้ยเข้าไปด้วยครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครึ่งแล้ว
เอาล่ะสิ ก็จะได้เงินเพิ่มขึ้น
ถัดมาข้อสุดท้าย ให้สิทธิเท่าเทียมกันระหว่างลูกจ้างชายลูกจ้างหญิง
อันนี้ก็แปลว่า บางแห่งเนี่ยผู้ชายได้มากกว่า ผู้หญิงน้อยได้มากกว่าผู้ผู้ชาย
ต่อไปนี้ไม่ได้หญิงกับชายได้เท่ากัน ทัดเทียมกัน
คุณอ้างอะไรไม่ได้ทั้งนั้นต้องทัดเทียมกัน
ลูกจ้างชายได้เท่าไหร่ลูกจ้างหญิงก็ได้เท่านั้น
พรบฉบับนี้ลุ้นกันมานานแล้วครับ
ลุ้นกันมานานแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกกระทรวงแรงงานเนี่ยเป็นเจ้าภาพเสนอลุ้นกันมานานแล้ว
ฉะนั้นออกมาบังคับใช้แล้ว
เมื่อกฎหมายออกมาบังคับใช้แล้วควรจะต้องตามยังไงต่อ
ตอบว่าต้องตามดูเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
อันนี้สำคัญ บ้านเราเนี่ยออกกฎหมายเยอะ
แก้กฎหมายกันมากกฎหมายเก่าโทษน้อยไปก็มาแก้ให้มากขึ้น
สภานิติบัญญัติของเราเนี่ยจะเป็นสภาที่ออกกฎหมายมากที่สุดผมว่าน่าจะในโลก
ออกกฎหมายมาเยอะ แต่ปัญหาก็คือว่ามีกฎหมายแล้วเนี่ย
ไม่ใช้บังคับให้มันสมกับที่กฎหมายออกมา
ก่อนออกกฎหมายนี่โอ้โหลำบาก ลำบลเถียงกันแทบตาย
มีฝ่ายค้านมีฝ่ายไม่เห็นด้วยไปเถียงกันในกรรมธิการต่อ
แต่พอออกมาแล้ว ไม่ได้ใช้หรอกครับ ไม่มีใครบังคับใช้
แต่ยกตัวอย่างย้อนไกลไปหน่อยกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบอะ
ท่านไปดูสิ มีใครถูกปรับถูกจับเพราะว่า
สูบบุหรี่ในที่ห้ามจอดในที่ห้ามสูบบ้างหรือยังไม่มีครับ
กฎหมายห้ามใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ
เถียงกันแทบตายตอนนั้นผมอยู่ในสภาด้วย
ก็บอกโอ้ยไปกำกัดสิทธิประชาชนคนเวลารถติดเยอะ
เขาจะโทรบอกลูกบอกเมียว่านี่พ่อติดอยู่ตรงนี้นะไปกินข้าวไม่ทันนะ
วันนี้กลับค่ำหน่อยนะมีอุบัติเหตุตรงนี้นะ
เขาก็กลัวว่าคนที่ใช้โทรศัพท์
แบบนี้จะใช้ไม่ได้เลย เอาก็จริงเป็นไงล่ะครับ
เดี๋ยวนี้ขับรถ พูดโทรศัพท์เนี่ย
หน้าตาเฉยเหมือนไม่มีกฎหมายตำรวจก็ไม่ว่าอะไร
มองเข้าไปฟิล์มมืดก็มองไม่เห็น และเดี๋ยวนี้มันหนักไปถึง
ขั้นที่ผมเคยบอกไง ไอ้พูดโทรศัพท์มันไม่เท่าไหร่อ่านไลน์กันแล้ว
รถติดหน่อยเปิดไลน์อ่าน ได้จังหวะนิดนึง
ส่งข้อความส่งทางไลน์ด้วย

ฉะนั้นปัญหาของบ้านเราคือ เราไม่สามารถทำ
กฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์ เราเรียกร้องให้ออก
กฎหมายแต่พอออกมาแล้ว ไม่บังคับใช้กฎหมาย
ไม่บังคับใช้กฎหมายไม่ว่าคนของเรา
ก็ไม่เคารพกฎหมาย ไม่มีประเทศไหนหรอกครับ
ผู้บังคับใช้กฎหมายจะต้องคอยจ้องดูอยู่ว่าตลอดเวลา
ว่าคนทำผิดกฎหมายเมื่อไหร่เอาเจ้าหน้าที่ที่ไหนมาพอล่ะครับ
แต่ว่าที่เขาประสบความสำเร็จ
ก็เพราะว่าหนึ่งเขาบังคับใช้กฎหมายตรงไปตรงมา
ไม่ลีดไม่ไถไม่ตั้งสารเตี้ยสองคนของเขา
พอรู้ว่ามีกฎหมายเขาก็ปฏิบัติตามกฎหมาย
เขากลัวกฎหมายของเราเนี่ยกลัวคนบังคับใช้กฎหมาย
ไอ้ที่เขาเล่ากันเป็นเรื่องโจ๊กนะ ว่าคนขับรถ
ฝ่าไฟแดงตำรวจถามว่าทำไมฝ่าไฟแดง
ไม่เห็นไฟแดงเหรอ แล้วคนขับรถบอกว่าเห็นไฟแดง
แต่ไม่เห็นตำรวจก็แปลว่า ไม่เคารพกฎ
ไม่ได้กลัวกฎหมายหรอกแต่กลัวตำรวจ เรื่องนี้
จึงขอย้ำไปถึงกระทรวงแรงงานว่า
ต้องบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวดออกกฎหมาย
มาดีแสนดีต้องบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวดโรงงานไหนที่ไหน
ไม่ปฏิบัติตามต้องคอยสอดส่องดูแลและที่สำคัญ
ช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนรู้หน่อย ว่ามีกฎหมาย
แบบนี้แล้ว กระทรวงแรงงานกรมต่าง
จัดหางานผมก็เห็นงบโฆษณาก็เยอะแต่ว่าส่วนใหญ่
เอาไปเช่าหน้าหนังสือพิมพ์แล้วรูปลงรูปรัฐมนตรี
ลงรูปประหลัดลงรูปอธิบดีใหญ่โต ว่าไปทำงานที่นั่น
เปิดนั่นเปิดนี่เพื่อเอาเป็นผลงานเอาเงินนั้นน่ะ
มาเช่าหน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็ลงประกาศว่า
จากนี้ไป ผู้ใช้แรงงานทราบหรือยังว่าท่านมีสิทธิ์
เพิ่มเติมขึ้น เจ็ดเรื่อง แต่ละเรื่องเป็นประโยชน์ทั้งนั้น
เขาจะได้รู้ พอเขารู้แล้วเนี่ย
ถ้าที่ไหนไม่ทำตามเขาจะได้ฟ้องร้อง
เขาจะได้บอกถูก ฉะนั้นอย่าออกแต่กฎหมาย
คำนึงถึงการบังคับใช้กฎหมาย
และทำให้คนรู้ด้วยนะครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ค่ะ
ลูกจ้างและนายจ้างได้รับรู้และเข้าใจสำคัญมากนะอาจารย์นะ

คุ้มครองสิทธิแรงงานได้ประโยชน์อะไรต่ออะไรเยอะ
ครับ แต่ผมกลัวออกมาแล้วเนี่ยโรงงานก็ไม่รู้

ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ
ขีดเส้นใต้ให้เราได้รู้ถึงสิทธิและหน้าที่นะครับ